ดูเหตุชายสูงอายุวัย หกสิบสี่ ปีจมน้ำที่จังหวัดชัยนาธ
เพราะว่าหายตัวออกจากบ้านไปเพื่อจะไปหาปลาเพื่อเลี้ยงครอบครัว

ทางคนในครอบครัวก็ออกตามหาพบเป็นศพจมน้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสามูลที่ร่วมกระตันยูจังหวัดชายนาฏ
นำร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำขึ้นมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณคลองส่งน้ำชลประธาน
ในหมู่บ้านดอนชงโคตำบลห้วยงูอำเภอหันคาครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายสังเวียนปานเรืองอายุหกสิบสี่ปี
สภาพไม่ใส่เสื้อสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
สภาพศพขาดอากาศหายใจเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมงนะครับ
ไม่ติดใจในสาเหตุการตาย
นำศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปครับ

ทราบว่าผู้ตายลงไปนำผักตบชาวาออกจากคลอง

สำหรับที่จะเหวี่ยงแหหาปลาหาหอย
และนำกลับไปทำอาหารให้ครอบครัวกิน
ซึ่งผู้ตายเองเป็นผู้สูงอายุที่ขยันนะ

ช่วงเช้าถึงบ่ายจะไปเป็นลูกจ้างที่โรงศรี

ก็จะไปหาปลามาเลี้ยงดูภรรยา
แล้วก็ลูกที่ป่วยพิการด้วยนะครับ
ซึ่งช่วงบ่ายสามโมงผู้ตายกลับมากินข้าวที่บ้าน

ญาติบ้านใกล้เรือนเคียงออกตามหา

ก็มาดูตามท้องทุ่ง
แล้วก็มาดูตามบ่อน้ำ
ปรากฏพบเป็นศพอยู่กลางบ่อน้ำจริงด้วย
บ่ายสามนี่เพิ่งกลับบ้านไปทานอาหารเองนะ

ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะ